มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราเดินทางมาถึงที่วังช้างแลพเนียดอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาจารย์ลักษณ์วันนี้เป็นโต้โผบอกขอมา

ที่นี่เป็นดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดิน

ช้างเป็น ภาษณะราชการสงครามมาตั้งแต่อดีต
พลอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอพอพอจอด

จอดจอดจอดจอด จอดจอด สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยดูสิ เออช้างโอ้ ช้างคู่นี้สวยมากเลยอะ อ้าว

คุณหน้าช้าง เชือกนี้มากเลย

เล่นพระ นเรศวรแล้วเป็นช้างสนของใคร

วันนี้ลูกๆของคุณออม
ขี่ช้างออกมาต้อนรับกันที่หน้าบ้านกันเลยครับ

มูขั้นเทพของเราก็ขอมูให้สุดๆไปเลย
แห่งความศักดิ์สิทธิ์และศรัทธานะ การเลี้ยงช้างไม่ใช่แปลว่านึกจะเลี้ยงก็เลี้ยงเราเคยเห็นไหมที่คนเอาช้างไปเดินตามถนนน่ะเราก็คิดในใจเลยนะว่า เทวดารักษาช้างปล่อยให้ช้างอันเป็นพาหนะคู่บ้านคู่เมืองคู่แผ่นดินเนี่ยมา ทำเยี่ยง อืมอ่า อ่า
นี้ได้อย่างไรพอเราเจอคนที่เขา
เลี้ยงช้างด้วยความรักความศรัทธา แล้ว ผูกพันกับช้างอย่างพี่ออมเนี่ย มันต้องบุกมาบ้าว่า ไม่มาได้ยังไงอะ เออ ครับนี่ไงนี่ ไงเห็นบอกที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งอยู่ข้างๆเราเลยศาล ประกรรม นะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ลักษณ์ลองได้เข้าไปสัมผัสนะครับ ใช่ครับศาลประกรรม

ให้พี่ออมพาผม พาขึ้นไปไหว้

สารประกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นกันได้ง่ายนะฮะ

ถูกไหมครับพี่ถ้าไม่อนุญาตนี่
สารประกรรมเป็นเสมือนเทวาลัย
และเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณบรรพบุรุษ

และอุปกรณ์ในการคล้องช้าง
ซึ่งจะต้องเส้นไหว้บอกกล่าวและขอพรผีประกำก่อน

มีอยู่สี่ท่านทั้งหมด นะฮะ
ท่านให้เอ่ยชื่อให้ครบเวลาบูชาท่าน

แต่ละท่านเนี่ยก็จะควบคุมวิชาแต่ละส่วนของวิชา
อย่างพระโพควันตีที่คือมีดหมอ

พระแม่นางศรีระวังก็จะดูแลเรื่องประกรรม

พระโคชศาสตร์ก็จะเป็นตะขอ

และพระสัตกรรมก็คือเสาตะลุงแดงๆ
ที่ปักคือเครื่องพันเครื่องเครื่องเครื่องผูกของของช้างทั้งหมด
การมูไนท์อยู่ตอนนี้นะ เตรียมตัวให้พร้อมไปไปเรียกลูกหลานมาเรียกลูกหลานมานั่งหน้าจอแล้ว
พนมมือรับพลัง ขอให้สรรพทุกข์สรรพโศกเคราะห์คุณไสยอวิชชาคุณของและคุณคน ที่สาธุชนชมไทยรัฐทีวี
ในในขณะนี้ จงพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นจากอำนาจคุณไสยและมนตรา จงมีชีวิตที่
รุ่งเรืองร่ำรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิน เป็นไงเมื่อกี้ดีไหม นะฮะแล้วก็เมื่อกี้เห็นใช้เป็นหางช้างปัดด้วย ดีดีดีได้เห็นงาช้าง

ใช่ครับผมช้างที่ที่รักมากๆเสีย

ใช่ จริงอยู่ที่นี่ก็น่าจะมีหางอยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว

ใช่ฮะหาดที่สวยงามสมบูรณ์

เราจะไม่ค่อยนับเรื่องอวัยวะของช้าง

แต่ตอนตามความเชื่ออย่างนี้ฮะ
แล้วก็จุดทูปขอซึ่งเขาก็ให้มา

หมายต้องผ่านพิธีหมอต่างๆในการขอ

เสาตะลุงเนี่ยคือช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใหญ่มากๆ

มันเป็นแค่ไม้หนึ่งต้นขึ้นมา

ตามสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้วิธีสะกดวิญญาณ
เพื่อให้ผีสิงอยู่ในนั้น

จิตหลุดออก ไป ถอด เหมือนอยู่ดีตัวเองหลุดออกมา
แล้วคุณแม่เดินออกมาแล้วก็จะมี
ตอนที่เดินออกไปหน้าพะเนียดเนี่ยค่ะ
คือจะมีคนเนี่ยยืนมองคุณแม่ตลอด

บอกว่าชอบฝันเห็นควานช้างที่เสียชีวิต

ก็ตั้งแต่เด็กอาจจะเป็นเพราะว่าพลอยเนี่ยจะโตมากับพวก
ควานเพราะว่าจะเรียนรู้ทุกอย่างการฝึกช้าง
การเอ่อเรียนพฤติกรรมของช้างต่างๆเนี่ยก็จะมีควานคอยสอน
พลอยจะอยู่แบบคลุกคลีใกล้ชิดมาก

ก็จะเป็นเหมือนครูเหมือนพี่เราอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
ส่วนมากก็คือเสียเพราะช้างทำกันเนี่ยแหละค่ะ

ก็คือแต่จะไม่ใช่ช้างของตัวเอง

เป็นควานคนอื่นเขาฝากเลี้ยงชั่วคราว
ส่วนมากก็จะโดนช้างเชือกนั้นทำมากกว่านะคะ

ก็ จะเป็นพี่ควานเนี่ยค่ะมามาเข้าฝันให้ก็คือเหมือนบางบางคนก็จะขี่ช้างมาหาพาเราไปที่วัดก็คือ ที่ที่เผาเขาอะค่ะ ก็คือแล้วเขาก็จะบอกว่าเออให้ทำบุญไปให้บ้างอะไรอย่างนี้เราก็จะรู้ จะเป็นแนวนั้น อืมบอกว่ายังไงอะ อืม อืม โอ้ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยมีการทำบุญใหญ่ตลอด ค่ะ
ประกรรมเนี่ยก็จะมีครูประกรรมบางที บางคืนดึกๆอย่างเงี้ยก็จะมี คนแก่ใส่จุงกระเบนแล้ว
ก็ถอดเสื้อมานั่งอยู่ตรงหัวบันไดแล้วก็ถือไม้ เท้า แล้ว ก็มองคนเดินผ่านไปผ่านมา อันนี้ที่ที่เขาเห็นกันแต่ส่วนตัวผมเองอะไม่อืม อืมอืม
เห็น แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอย่างเช่นตอนไปจังหวัด กระบี่ตอน นั้นช้างวิ่งหนี ไปถ่ายงานละครเนี่ยนะครับผม แล้วช้างเหมือนตกใจ แล้ววิ่งหนีอะไรเงี้ยฮะ ทางมันเป็นทางสามแพร่งแล้วมีศาลพระ ฮะ ฮะฮะ อืม อืม
ภูมิสีเขียวๆอยู่ ทีนี้ช้างเนี่ยมันวิ่งนำหน้าเราไปก่อนแล้ว ทีนี้เราไม่รู้ว่าช้างจะตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย เพราะมันเป็นทางเลี้ยวซ้ายกับอืมอืม
ตรง ทีนี้คนอื่นเขาก็ตรงไปหมดเลยทีนี้ในใจระหว่างวิ่งก็นึกถึงว่าแบบช้างอยู่ตรงไหนเราต้องจับให้ได้ไม่อยากให้ อืม
เขาไปก่อความเดือดร้อนให้ชาว บ้าน หันไปทาง อืม อืม

ใจฮะเกิดเรานึก แต่เรื่องดีๆหรือจะช่วยเหลือหรือว่าคิดดีทำดีอย่างเงี้ยท่านก็จะดลบันดาลให้เห็น ครั้งหนึ่งคุณก็เคยเจอเหตุการณ์ที่ยังหาคำตอบ ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นคือเหตุการณ์อะไรฮะ เขา ทำให้ผม มาเยอะ เหมือน มากิน ใช่ ครับผม อ่า
ตอนนั้นมีการลักลอบตัดงาช้างโดยการวางยาช้างที่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำทีนี้ฝั่ง
ซึ่งตอนนั้นก็สักประมาณสักทุ่มหนึ่งผมกับภรรยาก็อยู่กันในห้องอย่างเงี้ยฮะ วัดไหนฮะ
แต่ครั้งนี้ ประตูหลังห้อง มีเหมือนมีอะไรมาชนกระแทกแรงมาก
ซึ่งทั้งผมและภรรยาก็ มองว่าแบบ

แต่มันเป็นข้อผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบว่า

เราลืมไปว่ามันมีช้างอีกเชือกหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามห้องเราแล้ว ปู่อยู่ฝั่งด้านนู้น อืม
มันเหมือนเขามาเตือนเราว่าเขากำลังจะสิ้นใจนะ

คือช้างแสดงว่าคุณก็ยังเชื่อถึงทุกวันนี้แม้กระทั่งคุณสองคนเป็นคนรุ่นใหม่
คุณยังจะเชื่อเหมือนพ่อคุณว่าช้างมีเทวดาอยู่
วันนี้คุณออมเปิดบ้านพาชมเครื่องรางของขลัง

ซึ่งเป็นเครื่องรางตามความเชื่อ
ที่สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลครับ

อันเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าการเก็บเนี่ยถูกต้องนะครับ
เพราะเราจะบันทึกวันที่เก็บทุกอย่างนะฮะ
เนี่ยสิบสี่มีนาคมปีอะไรเอ่ย

เก็บหางช้างเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมปี

ช้างพวกนี้คือช้างที่ตายไปยังครับ ยังอยู่ครับ

ก็คือทุกปีเนี่ยเราเราพอเขายาวเกินไปเนี่ยนะฮะ อาจจะถูกขโมยได้ เราก็ไม่อยากให้อยู่ยั่วใจ นะฮะ
ก็ตัดให้สั้นซะแล้วก็เก็บเอามา
ท่านผู้ชมครับ หางช้างเนี่ย เป็นหนึ่งในเครื่องราง อุดมมงคลแต่โบราณกาล
คือผมเนี่ยชอบเรื่องมงคลวัตถุและเครื่องรางเครื่องรางเนี่ย
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพระก็ในส่วนพระเครื่องรางอันประกอบด้วย
เขี้ยว งา กะลา เขา หางและงาช้างทำไมแล้วไปเรียบทอง
ผู้ใดมีไว้ครอบครองบูชาสักการะด้วยศรัทธา
จะเสริมดวงชะตาราศีให้สูงยิ่งขึ้นไปและกันสรรพโพยภัยนานาประการ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นมหามงคลเป็นหนึ่งใน พระราชพาหนะอันสำคัญตั้งแต่โบราณกาลคือ เรื่องของคชสารหรือช้างดังนั้นหางช้างงา
ช้างเนี่ยนับว่าเป็นของมงคล คือ ตอนที่เข้า มาในพระ เนียดเนี่ย ของพวกนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน นะฮะแล้วผมก็อยากได้งากำจัดสักท่อนหนึ่ง นี่ เขาจะทุบชิ้นก่อน เพื่อน ทำไมอะ เอาให้หมด
ผมเลยตั้งจิตขอว่าถ้าคืองากำจัดเนี่ยเมื่อหักออกจากช้างแล้วเนี่ยหาเจอยาก ก็เลยจบบอกว่าลูกขอ อืม
ขอสักสี่ท่อนให้ลูกกับเมียนะแล้วที่เหลือเนี่ยจะยกให้มูลที่ให้หมด
แล้วเนี่ยนั่นนะคืองานกำจัดเท่านั้นเลยนะฮะน่ะ ทำไม

เขาจะต้องถ้าทางความเชื่อเนี่ยนะฮะ
คือพอเวลาเขายืนอะเราเห็นช้างที่ยืนผูกอยู่อะนั่นเขานั่งสมาธินะ
นั่นน่ะเขาเร่งบารมีเขาอยู่นะเขา สะสมของ เขาเหมือนเขาเข้ามาปฏิบัต
แบบในแบบของของทางเขานะฮะแล้วของเนี่ยก็จะออกมาทางปลายงานะฮะ
แล้วพอรับไม่อยู่ ตัวเองเนี่ยเขาก็ควบคุมไม่ใช่ว่าจะได้
ก็อารวาสหักแทงต้นไม้บ้างแทงอะไรแทงดินบ้าง
เทพาอารักษ์ก็เห็นว่าหมั่นไส้นักก็หักซะ นะจะได้ไม่บ้านักเนี่ย
นี่ของก็เลยอยู่ที่ปลายงา ว่ากันว่าเป็นรองแค่เหล็กไหล นะฮะ
ทีนี้พอพวกผมเนี่ยได้ในครอบครัวผมก็ได้มาชิ้นเล็กเท่านั้นเอง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ชิ้นใหญ่ๆมาและที่สำคัญควานช้างเมื่อเก็บได้
กับไม่เอาเป็นของส่วนตัวนะฮะ เอามาวางไว้ที่หน้าศาลประกรรมที่กระไดอะที่ศาล
เหรอ หน้ามาวางไว้ให้แล้วผมก็เก็บมาเก็บมายี่สิบปีนะเก็บมาขนาดเนี้ย
แต่เรื่องที่เด็ดจริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยทราบเรื่องมานะฮะ
เป็นเรื่องที่พี่เคย ได้มีการตัด งาช้างที่ใช้งาเนี่ยแทงคนตาย อือฮึ
แล้วพี่ก็เอางานะเก็บไปด้วย
หมดแล้วครับงาพวกนั้น ส่งลงใต้หมด ไปไหนหมดทำไมฮะ
คืองาที่มีพลายติดผีพลายติดเนี่ยนะฮะเขาแรงนะครับ อ๋อเหรอ
อย่างเราเนี่ยเราอยู่ทางเมตตานะฮะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็ไปแกะพระพิฆเนศแล้วก็บริจาคลงไปให้กับพวกทหารตำรวจที่ต้องรบทัพจับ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

ทำไมเวลาที่ช้างเขาเอางาไปแทงคนตายเนี่ยทำไมถึงต้องตัดงาเขา
ก็คือเหมือนกับเราปรามอะแล้วมันสมมตินะ รถคันหนึ่งอะมันแพงมากเลย
มีคนตายอยู่บนเบาะอะคุณ จะเผารถทิ้งหรือเอาแต่เบาะออกไปอืม

ก็เหมือนกันนะไอ้งาข้างนี้มันเสียบเอาคนตายมาก็ตัดปลายงาออกไป
เพื่อช้างจะได้จะได้ยังเป็นช้างบริสุทธิ์อยู่ไง
นะฮะเหมือนกับ ว่าเราอ๋อ คือ

งอกมาใหม่ครับงานี่เขางอกทุกปีอยู่แล้ว

เหมือน เล็บ เหมือนเล็บ แบบออกงอกเหมือนเล็บตลอดเวลาใช่ ใช่ฮะ

คุณออมบอกว่าของมงคลเหล่า
นี้เป็นของสะสมที่สำ
คัญทางจิตใจที่ประเมินคุณค่าไม่
ได้ซึ่งแต่ละอย่างนั้นเกิดจา
การหักการร่วงหล่นเองโดยธรรมชาติ
ไม่ได้บังคับขู่เข็นแต่ประการ
ใดเพราะฉะนั้นโปรดใช้

และรับฟังครับและถัดจา
ตัวบ้านจะเป็นโรงตีมีดตัด
เชือกประกำและตะขอช้าง
ที่คุณออมตั้งใจศึกษาร่ำ

การตีแบบโบราณเพื่อสืบสานการ
ตีมีดให้ถูกต้องสมบูรณ์ ตอนนี้เรา

หนึ่งนะครับเอ่อ

นะฮะ

มาณแล้ว

แล้วเราก็เผาต่อ นะฮะ กว่า

ซึ่งคุณออมมีความ

คุณครับ เอาละ

เหมือนเล็บตลอดเวลา

เหมือนเล็บตลอดเวลา